วันนี้วันอาทิตย์ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านตื่นมาทำกับข้าว

ถามคุณผู้ชมที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายที่ชอบทำกับข้าว
คุณผู้ชายคนนี้เขาไปซื้อปลาสลิดมา

ล้างแล้วล้างอีกไม่ให้มันเอาสารต่างออกไป
ก็ใส่น้ำมันใช้น้ำมันถั่วเหลืองทอดปลาสลิด
แต่ปรากฏว่าฟองมันฟอดแบบนี้
ประหนึ่งว่าน้ำมันมันคือน้ำยาล้างจาน

คุณมนฤดีคุณสุภาษากล้ากินไหม?

คือเราทอดแล้วมันก็ต้องไม่มีฟองสิเนอะ

บางทีเคยทอดปลาส้มอะปลาส้มปลาส้มมีฟอง

เยอะขนาดนี้มันจะไม่เยอะขนาดนี้เราเคยทอดปลากันอยู่แล้ว

ใครว่าแปลกยกมือขึ้นหน่อยครับ
เขางงซื้อปลาสลิดมาทอดก่อน

แต่พอทอดชั้นไหนน้ำมันในกระทะ
มันถึงเป็นฟองฟอดเหมือนน้ำยา

พ่อบ้านเจ้าของคลิปบอกว่าล้างแล้วนะ
แช่น้ำนานมากและตอนทอด

มันเกี่ยวหรือเปล่าเอาใครเคยทอดส่งไลน์

เขาไม่กล้ากินเลยนะไม่กล้ากินไอ้ปลา
สลิดสองตัวนี้เลย เออ ไม่เสี่ยงเนอะ

บอกเอ๊ะหรือมันเป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือเปล่า

หรือว่าเขาก็แนะนำว่าลองใช้น้ำมันปลา
ดูซิมันยังเป็นฟองอยู่ไหมแต่บางคนบอกว่า

พอมันมียาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรต่าง

แต่สุดท้ายพ่อบ้านคนนี้เขาบอกว่าไม่กล้ากินทิ้งเลย
กลัวเป็นยาฆ่าแมลงแล้วกินไปแล้วมันจะแบบเป็นอะไรกับร่างกายอย่างนี้

เราเองก็ไม่ไม่กล้ากินเหมือนกันนะเจอฟองขนาดนี้นะคะ